ว่าเรื่องต่อไปที่จะให้คุณผู้ชมไปดูนี้นะ
ต้องใช้ต้องใช้สติแล้วก็ตั้งใจดูดี
เพราะว่าบอกเลยว่ามันทั้งลุ้นทั้งเสียวทั้งแบบอุ้ยอื้ออื้อ
แล้วเดี๋ยวไปดูนะว่าเหตุการณ์นี้มันจะจบลงยังไงค่ะ

นี่ไม่ใช่ภาพเหตุการณ์ถ่ายหนังนะคะ
แล้วไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์แข่งกันนะ
ไม่ใช่นะคะเป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องที่ติดอยู่บนหมวกของพี่ๆตำรวจสายตรวจ
คุณผู้ชมกำลังไล่ล่าตามรถจักรยานยนต์ของสองวัยรุ่นคนนี้ค่ะ
สองวัยรุ่นนี้เขาเหมือนแบบขับรถแบบ

เสี้ยววินาทีโอ้โหเหมือนถ่ายหนัง

ลุ้นลุ้นมากว่าเขาจะไปชนกับคนอื่นหรือเปล่า
ช่วงจังหวะที่ผ่าไฟแดงคุณผู้ชมดูนะอย่างกับในหนังอะ
เดี๋ยวค่อยดูตามไปเนี่ยค่ะผ่าไฟแดงอุ้ยเอี๊ยดเลย
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นแถวบริเวณสี่แยกท่าวังตำบลท่าวังจังหวัดนครศรีธรรมราช
พี่ตำรวจเขาเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเขาพบสองวัยรุ่นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์อยู่
แล้วก็รถของทั้งคู่มันผิดกฎหมายเนื่องจากว่ามีสภาพที่ดัดแปลง
ท่อดังอะท่อดัง มันแต่งมา อย่างนี้ค่ะ
อีกทีได้ไหม อืออืออือ
เป็นเสียงท่อและเสียงดิฉันด้วยผสมกัน

เห็นไหมเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอะคุณเรียกให้จอดโบกให้จอดก็ไม่จอดนะคะ
จุดตำรวจดักเรียกให้จอดก็ไม่จอดแล้วก็ขับหนีตำรวจแบบนี้
ก็เลยต้องมีการขับรถไล่ตามกันอย่างภาพที่เห็น
ไล่ตามกันอยู่นานสองนานคุณผู้ชมสุดท้ายวัยรุ่นทั้งสองจอดค่ะ
พอจอดป๊าบพี่ๆตำรวจรีบเข้าเลยทำการตรวจค้นเลยว่าเอ๊ะมีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่าทำไมต้องขับรถหนีด้วย
มีสภาพที่ถูกดัดแปลงมานะคะรถแต่งรถซิ่งอะนะคะ
แล้วก็ต้องบอกอีกว่าโชคดีมากที่เหตุการณ์แบบนี้
ไม่เกิดขึ้นทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับคนอื่นด้วย
เพราะคุณเห็นไหมว่าเขาขับขี่มาแบบ
เร็วมากเร็วมากแล้วก็หนีตำรวจแล้วก็ผ่าไฟแดงอะ
คือสองคนยังไม่ได้รับบาดเจ็บก็ว่าดีแล้ว
แล้วก็ดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุกับคนอื่นร่วมทางด้วย
คนอื่นเขาขับมาถูกทางนะขับไฟเขียวผ่านมา
ถ้าหากว่ามันไปชนเข้าเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูมันน่าจะเสียหายขนาดไหน
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตเป็นทรัพย์สินแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำตามกฎของวินัยจราจร
จริงก็ต้องฝากบอกพวกแบบวัยรุ่นสมัยนี้เนาะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์อย่าคึกขนองมาก
นึกถึงรักตัวเองรักคนที่อยู่ที่บ้าน
นึกถึงเขาหน่อยเขาเป็นห่วงเป็นใยเรานะ